เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ท่านตามมาหลายวัน
และวันนี้ก็มีปริศนาแห่งคดีเพิ่มเติมมาอีก

โอ้โหคือคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเนี่ย
ยังคงตามหากันอยู่เลยฮะ
ตกลงแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงกันแน่
แต่วันนี้มันมีเพิ่มเติมอีกเพิ่มเติมยังไง
ท่านดูอย่างนี้นะฮะอ่าเท้าความก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องเท้าความเยอะ ค่ะ
เพราะท่านทราบอยู่แล้วเมื่อเก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ชาวบ้านไปพบรถยนต์ ถูกทิ้งอยู่ในน้ำ
ก็คาดว่าคงจะตกคลองอาจจะอุบัติเหตุหรือยังไร

สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพลาง
เพราะรถคันนี้เนี่ยมีโครงกระดูกอยู่ในรถ
แล้วจมหายเนี่ยสามปีสำหรับโครงกระดูกที่พบ
ญาติเขาบอกว่าคือลูกสาวของเขาแน่
นางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุสามสิบหกปีชื่อเล่นชื่อต่อ
แม่บอกว่านี่คือลูกสาวเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
ของบริษัทของโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่สระบุรีนะครับ
รถที่พบอยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเทียบเวลากับที่นางสาวกลิ่นเกษร
คนนี้หายไปเนี่ยแม่บอกว่าหายไปตั้งแต่สามปีที่แล้ว
วันสุดท้าย ที่ยังได้ข่าวคราวกันอยู่
ก็คือช่วงของ ปี ห้าเก้านะฮะ
ประมาณสิบสองพฤศจิกายนนะครับช่วงวันนั้นเนี่ย
บอกว่าจะไปหาแฟนที่เป็นเสียของโรงงานแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่สระบุรีแล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะกลับมา
แล้วก็หายไปเลย นะฮะ ไม่กลับมาอีกเลย
วันที่เจ้าหน้าที่ ไปกู้รถขึ้นมานะครับ
แล้วก็ตรวจสอบพบโครงกระดูกอยู่ที่เบาะหลังมี ผ้านวม
ห่อหุ้มเอาไว้มีการมัดเอาไว้ด้วยเนี่ยนะครับ

แต่กระดูกมันยังไม่ครบชิ้นส่วน
ถ้าจะเอามาต่อกันเนี่ยมันยังไม่ครบเป็นร่างกายมนุษย์
ผลการตรวจอย่างละเอียด จากการเก็บตัวอย่างของแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร
ก็ยังไม่ออกมาว่าโครงกระดูกนี้จะใช่นางสาวกลิ่นเกษรร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่

แล้วแม่บอกว่าดูแล้วเนี่ยคือลูกสาวแน่

วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไป ดำน้ำในจุดที่พบรถยนต์นะครับ
เพื่อจะหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
ก็ไปเจอโครงกระดูกจนครบร่างกายของมนุษย์แล้วนะคุณอรัชพร ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่ามันเกินมาอีกหนึ่งชิ้น มันมีกระดูกขาที่เกินออกมาชิ้นหนึ่ง
นี่ฮะที่เจ้าหน้าที่หยิบไปเมื่อสักครู่เนี้ยคือตรงส่วนของท่อนขา ค่ะ
เป็นกระดูกต้นขา อ่าคนเราก็ต้องมีสองขาขาซ้ายขาขวา ใช่
นี่มันเพิ่มมาหนึ่ง คือตรงที่เขาวางเจ้าหน้าที่เขาเอามาวางเรียงกันเนี่ย
มีขาครบแล้วทั้งสองข้างแล้วก็มีชิ้นนี้ ที่มันเกินออกมาและที่เจ้าหน้าที่วางเปรียบเทียบให้ดู
ขนาดมันนะคะมันใหญ่กว่ากระดูกขาสองข้างที่เขาเรียงเป็นร่างเอาไว้
ใหญ่กว่าผู้หญิงอะ ถ้าจะเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่น่าใช่ แต่มันก็ยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะ ค่ะ
มันยังยืนยันอะไรไม่ได้ อ่าเอาเป็นว่าอันนี้คือปริศนาที่เพิ่มขึ้นมาครับ
ทุกผู้ชมครับเพราะจากคดีเดิมเนี่ยที่เป็นข่าวกันอยู่ทุกวัน
ก็ยังคิดกันอยู่ทุกวันตำรวจเขาก็สืบสวนสอบสวนเขาอยู่นะ
ตกลงแล้วถ้าใช่นางสาวกลิ่นเกษรจริงเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอำพราง
ค่ะ นี่มาพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมมันเกินมานะครับดูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ที่เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยที่ลงไปในน้ำในจุดพบรถเนี่ย
ดำน้ำไปสามสิบนาทีหลักฐานที่ได้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวลองเอาจากครั้งแรกก่อนนะครับ
การค้นหาวันนี้ถือเป็นครั้งที่สองจากครั้งแรกเก้าธันวาคม
เก้าธันวาคมที่ค้นไปแล้ววันนี้นะฮะ มาพบโครงกระดูกมนุษย์
ชุดบิกินี่ เทปกาวนะอันนี้คือสิบสี่ธันวาคมวันนี้นะครับ
ค่ะ แล้วเทปกาวเนี่ยมันมีลักษณะเส้นขนติดอยู่
อืมอ่าเทปกาวมันจะเป็นเทปกาวลอกได้ใช่ไหมค่ะ
ตรงส่วนที่มันเป็นกาวมันลอกได้เนี่ยติดได้เนี่ยมันมีเส้นขนติดอยู่
มีถุงปูนด้วยนะครับอ่าอันนี้เทปกาวอ๋อเห็นไหมมองเห็นชัดเลยอ่า
มันจะมีเส้นขนติดอยู่ แล้วมีถุงปูน ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น ค่ะ
คาดว่าเป็นถุงปูนของโรงงานที่เป็นคนใกล้ชิด
ของเสียที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยณขณะนี้ แล้วก็มีเสื้อผ้าบางส่วน
แต่เสียที่เป็น ผู้ต้องสงสัยเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในเชิงของญาติของนางสาวกลิ่นเกษรที่หายตัวไป
อ่าแล้วก็ถูกพบเป็นโครงกระดูกอยู่กับรถยนต์อ่าที่กำลังรออย่างร้อยเปอร์เซ็น
จะใช่นางสาวกลิ่นเกษรหรือไม่เพราะญาติเขาเนี่ย แม่ ญาติของนางสาวกลิ่นเกษร
บอกว่านางสาวกลิ่นเกษรเขาคบหาอยู่กับเสียคนนี้ แต่ทางคดีเนี่ย อืม
ตำรวจเขายังไม่ได้แจ้งข้อหาใคร ส่วนกระดูกที่พบในวันนี้นะครับ ค่ะ
มีกระดูกซี่โครงสิบชิ้นกระดูกท่อนขาบนล่างพบทั้งสองข้าง
มีแขนซ้ายบนล่างหนึ่งข้างและกระดูกสันหลังอีกสิบชิ้นนะครับ
สำหรับครั้งแรกจะพบวัตถุพยานหลายอย่างนะโครงกระดูกมนุษย์ชุดนอนสายเดี่ยว
กางเกงชั้นในสีดำมีแหวนเพชรซึ่งมีรายงานว่าพบที่บริเวณนิ้วของคนตาย
ผ้าปูที่นอนลายดอกไม้ผูกเป็นปมเหนือศีรษะนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีเทปกาวซึ่งคาดว่าใช้รัดข้อมือแต่ว่าตอนไปพบเนี่ยคือมันหลุดออกนะ
เพราะว่าร่างกายจากเนื้อจากหนังเนี่ยมันเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว เน่าเปื่อยไปหมดแล้ว
มีปูนสีขาวคล้ายกับ ปูนมาที่ใช้ในเรื่องของการเกษตร สามสี่ กิโลกรัม ค่ะ
กล้องหน้ารถมีนะครับแต่ถูกถอดจากกระจกหน้ารถไปไว้ที่คอนโซลหน้ารถแทน
กุญแจรถก็มีนะครับ แล้วก็มีใบขับขี่มีเอกสารบริษัทปุ๋ย
มีกระเป๋าหนังสีดำมีเงินสดและของใช้บางส่วน
ที่ต้องเอาวัตถุพยานที่พบครั้งแรกเก้าธันวาคมกับวันนี้ที่หาอีกครั้งหนึ่งคือสิบสี่ธันวาคม
เอามาเปรียบเทียบเอามาให้ดูกันเนี่ยเพราะมันมีความผิดปกติฮะ
ผิดปกติก็คือโครงกระดูกที่เป็นชิ้นที่เกินมา เป็นปมต้องสงสัยใหม่ที่เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจพิสูจน์นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะว่าเกินแบบไหนนะครับ โครงกระดูกส่วนที่เกินมาคือกระดูกต้นขาซ้ายของมนุษย์ นะฮะ
คือถ้าท่านผู้ชมดูจากภาพเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเรียงเอาไว้จะมีขาสองข้างแล้ว ค่ะ
แต่มันมีโครงกระดูกที่เป็นต้นขาด้านซ้ายมันเกินมาหนึ่งอัน

มันเกินมาหนึ่งอัน ถ้ามองแบบนี้เบื้องต้นก็คาดได้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กระดูกส่วนมากถ้าคือส่วนใหญ่เลยนะที่พบเลยนะคิดว่าเป็นของผู้หญิง

ใช่ตอนนี้ก็ยังรอการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่นางสาวกลิ่นเกษรหรือไม่ค่ะนะครับ ส่วนกระดูกขาซ้ายที่มันเกินมาเนี่ย
ชิ้นมันใหญ่กว่า ถ้าจะสันนิษฐานณขณะนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นผู้ชายหรือไม่
ค่ะ ตรงนี้เป็นข้อสงสัยอยู่นะครับก็ต้องรอผลการตรวจอย่างชัดเจน
และที่สำคัญก็คือมันคิดได้มากกว่านั้นคุณอรัชพร ท่านผู้ชมฮะ ค่ะ
ถ้าโครงกระดูกอันนี้ถ้าไม่ใช่ของผู้หญิงที่โครงกระดูกพบทั้งตัวแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเป็นผู้ชายด้วยเนี่ยนะ นั่นหมายความว่าในรถคันที่จมน้ำ
มันอาจจะไม่ได้มีแค่นางสาวกลิ่นเกษรคนเดียวหรือไม่ ค่ะ
อาจจะมีคนอื่นร่วมอยู่ด้วยทั้งเทปกาวที่มันมีเส้นขนติดอยู่ ใช่
กระดูกต้นขาที่มันใหญ่แล้วก็เกินมา เออ เห็นไหมมันใหญ่กว่ากันชัดเจน
หรือถ้ากระดูกชิ้นนี้ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในรถแน่นอน
เพราะรถเอาขึ้นมาแล้ว อันนี้คืองมขึ้นมาจากน้ำ ใน ค่ะ อ่า
ที่พบรถ จะเป็นใครคนอื่นก็แสดงว่ามันมีคนที่ตายแล้วมี อาจจะเป็น
มาทิ้งน้ำตรงนี้อีกหรือค่ะอาจจะคนละช่วงเวลากันก็ได้หรือว่าลอยมา
หรืออะไรยังไงเนี่ยโอ้มันคิดได้เยอะไปหมด มันเกิดมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกระโหลกศีรษะนะครับ
ท่านผู้ชมครับกระโหลกศีรษะที่พบตอนครั้งแรกอะนะที่พบรถน่ะ
กระโหลกอันนั้นตอนนี้กำลังนำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ ผลการชนสูตรยังไม่ออกนะครับ
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาตั้งข้อสังเกตว่า ศีรษะส่วนอันเนี้ย
ที่เจอเนี่ยลักษณะดูแล้วนะมันใหญ่กว่าศีรษะของผู้หญิงอะ
คือเอาว่าขนาดของกระโหลกศีรษะมันดูแล้วน่าจะไม่ใช่ของผู้หญิง
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาสงสัยตั้งแต่วันแรกที่พบนะ อืม
แต่ตอนนั้นคือน้ำหนักมันเทมาทางนี้ไง
รถของนางสาวกลิ่นเกษรโครงกระดูกดูแล้ว มันน่าจะเป็นนางสาวกลิ่นเกษรแน่
อืมแต่วันนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เขาก็สงสัยว่าแต่กระโหลกศีรษะที่พบอะ
มันใหญ่กว่ากระโหลกศีรษะผู้หญิง ยิ่งวันนี้มาเจอกระดูกที่เกินมาหนึ่งชิ้น
ที่เป็นต้นขาที่มันใหญ่กว่ากระดูกผู้หญิงอีก ก็เลยทำให้มั่นใจว่า
สงสัยมันจะมีคนมากกว่าหนึ่งคนในรถหรืออย่างไร
ถ้าจะเสียชีวิตพร้อมนางสาวกลิ่นเกษรแล้วถูกทิ้งน้ำไว้พร้อมกับรถจริงจริง ค่ะ
มันก็เจอเป็นส่วนเกินเพิ่มมาก็เนี่ยก็จะเป็น ขาท่อนบนกับท่อนล่าง
แล้วก็หลิบแล้วก็กระดูกเชิงกลาง แขนอีกหนึ่งข้างครับ
แล้วก็จะมีกระดูกท่อนบนเกินมาอีกหนึ่งข้าง น่าจะ มีมีเพิ่มมาครับ
น่าจะมีส่วนเกินเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ประมาณนะฮะ
จากจุดที่เจอวันก่อนกับจุดที่เจอวันนี้ห่างกันมากน้อยแค่ไหนพี่
ไม่ห่างกันแล้วครับ ไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างกันเลย อยู่จุดเดียวกันเลยครับ
ที่เจอเนี่ยครับคือจุดไอ้กองที่ว่าตรงจุดรถที่พลิกคว่ำอยู่
กระโหลกที่นำไปครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีขนาดผิดปกติจากของผู้หญิงไหม
มันขนาดน่าจะใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่กว่ารูปลักษณ์หน้าของผู้หญิง
ทีนี้ที่ถ้าจะต่อจิ๊กซอจากหลักฐานที่พบ ในโครงกระดูกอ่า
โครงกระดูกในรถแล้วก็ที่พบเพิ่มในวันนี้นะในน้ำเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จากโครงกระดูกต่างนะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ส่วนเกินแล้วเนี่ย
สิ่งที่ทีมข่าวของเราสังเกตพบเจ้าหน้าที่ก็เห็นแบบนี้ด้วยนะ
ก็คือเทปกาวอืมเทปกาวมันเยอะมากค่ะนะ
เทปกาวที่พันเป็นวงกลมมีเส้นขนติดตามเทปกาว
มันมีจำนวนเยอะมากนะ แล้วก็มีตั้งแต่วันที่พบรถ
กับวันที่งมหาเจอวันนี้ก็เลยสันนิษฐานได้ว่า
ผู้ตายเนี่ยนะที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย
เพื่ออำพลางคดีแต่พอเวลาผ่านมาศพมนุษย์ที่ถูกเทปกาวพันเอาไว้อะ
พอศพเปื่อยเน่ามันชิ้นส่วนเนื้อหนังมันหลุดออกไปเหลือแต่โครงกระดูก
เทปกาวมันก็ร่อนออกมาไงมันก็หลุดออกมาแต่เส้นขนต่างเนี่ยอยู่เยอะเลยนะ
ถูกต้องเนี่ยฮะวันนี้คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบเพิ่มนะครับ
มันมีเพิ่มขึ้นมาอีก ใช่ค่ะ

ฟังคุณหมอก่อนนายแพทย์จิรพบหวังวนิชพันธ์

คุณหมอบอกว่าตรวจพิสูจนโครงกระดูกเบื้องต้นแล้วที่เจอวันนี้นะ
หมอบอกยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนค่ะว่า
ที่เจอเนี่ยมันเป็นของผู้หญิงเป็นของผู้ชายหรือยังไงกันแน่
ทุกอย่างต้องรอตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่โครงกระดูกที่พบวันนี้ในทางการแพทย์ถือว่า
ครบเป็นร่างคนแล้วค่ะ
ในกระดูกชิ้นส่วนของของวันนี้คิดว่ายังบอกบอกได้ไม่ชัด

แต่ก็อาจจะระบุไม่ได้เหมือนกันต้องดูลักษณะกระดูกอันอื่นเปรียบเทียบด้วย ดี เอ็น เอ ของกระดูกแต่ละชิ้นยังเป็น
คนเดียวกันได้หรือเปล่าหรือว่า หรือลักษณะเปรียบเทียบเช่นกระดูกส่วนเดียวกันมีขนาดต่างกัน

แต่ว่าเรื่องละเอียดตรงในเบื้องต้นบอกละเอียดไม่ได้ครับ
ตอนนี้จริงแล้วประเมินค่อนข้างยาก

ไม่ได้เห็นบริเวณเชิงการที่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับ
จริงแล้วในมีผลได้ครับ
ว่าในน้ำอาจจะ ในน้ำอาจจะมีเรื่องของบริเวณสัตว์แทะอะไรด้วย
แล้วก็ปริมาณระยะเวลาค่อนข้างนาน
ตอนนี้คือเหลือแต่โครงกระดูกมันสามารถทำให้การประเมินระยะเวลาค่อนข้างยากมากครับ
ส่วนพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

ก็เดินทางมาเร่งรัดคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ก็บอกเลยว่าใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เนี่ย
โครงกระดูกนี้จะเป็นของนางสาวกลิ่นเกษรจริงหรือเปล่า

ตำรวจบอกเลยว่าพร้อมออกหมายจับผู้ต้องสงสัยได้ทันที
ตอนนี้รอแค่ผลเท่านั้นเอง
ทีนี้พอถามประเด็นเรื่องแล้วโครงกระดูกที่เพิ่มเติมขึ้นมาล่ะท่าน

ท่านก็บอกว่าสั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
ทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคหนึ่ง
ไปตรวจสอบการลงบันทึกประจำวันแจ้งความคนหายแล้ว
แล้วให้ประสานขอข้อมูลคนหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เพื่อจะต้องมาพิสูจน์ทราบกันต่อว่าโครงกระดูกชิ้นนี้เป็นของใคร
ครับ ก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะมีญาติที่เขา แจ้งความเอาไว้หรือไม่ว่า อืม
ทีนี้ครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เราลงพื้นที่ไปไปตามคดีนี้เนี่ย

เขาเป็นชาวบ้านที่ชอบไปนั่งตกปลาบนสะพาน
แล้วก็ ตกปลาแถวจุดที่พบรถยนต์ ที่ถูกทิ้งน้ำไว้แล้วมีโครงกระดูกมนุษย์
เขาบอกว่าถ้าย้อนไป ในเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาก่อนจะพบศพ
ก่อนจะพบรถยนต์เมื่อเก้าธันวาคมนะฮะ
เขามานั่งตกป่าแล้วเขาเจอเงาดำของผู้หญิงในจุดที่พบรถเลยนะ
สองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนกันมีนายจักรพงศ์ชื่อเล่นชื่อเบิร์ต
จักรพงศ์จินทศรอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวตะบนหนองโดน
นะฮะในพื้นที่ที่พบรถนี่แหละนะครับเขาไปนั่งตกปลาบนสะพาน
ใกล้จุดพบรถพบศพนะครับเมื่อพระรหัสบดีที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ไปกับเพื่อนนะจักรพงศ์เนี่ยไปกับเพื่อนชื่อจักรพันธ์
ชื่อเล่นชื่อโจ้นามสกุลฉ่ำมากอายุยี่สิบห้าไปตกปลาหลังเลิกงานนะ
แล้วช่วงนั้นก็อยู่กันยาวเลยฮะถึงตีสองจอดรถนั่งตกปลา
ที่สะพานข้ามแม่น้ำชายนาฏป่าศักดิ์ใกล้จุดพบศพ ประมาณสามร้อยเมตรอะ
ระหว่างที่นั่งตกปลากันอยู่ เขาบอกว่าเขาเห็นเงาดำ
ลักษณะคล้ายผู้หญิงค่ะนี่คือห้าธันวาคมนะ
เดินขึ้นลงน้ำกับตลิ่งสองสามรอบ เดินอย่างนี้เลยเหรอ?
แต่มันคือน้ำ มันคือคลองนะครับ นั่นน่ะสิ
ด้วยความตกใจตอนนั้นนะครับ เบิร์ตจักรพงศ์ มากับโจ้จักรพันธ์ใช่ไหม
ก็เลยสะกิดจักรพันธ์ที่นั่งอยู่ข้างให้ช่วยดูหน่อย
ค่ะ เพราะว่าโอ้โหมัน น่ากลัว คือมามืดมืดแบบนี้มันก็ต้องสะกิดเพื่อนแล้วล่ะ
ว่าเห็นเหมือนกันไหม ตีสองอะกลัวผีมากมากอะ
โจ้ก็บอกว่าโจ้ก็ไม่กล้าหันไปดูเต็มแค่เหลือบดูด้วยหางตา
เหลือไปเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนผิวน้ำนะครับ
นี่ฮะแต่ดูได้แค่นั้นก็เลยชวนกันกลับเพราะว่ากลัว
แล้วตั้งแต่คืนนั้นนะห้าธันวาคมไม่กล้าไปนั่งตกปลากลางดึกอีกเลย
จนเก้าธันวาคม ก็เห็นข่าวว่ามีคนไปเจอซากรถยนต์จมอยู่ในน้ำ
แล้วมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในรถด้วยค่ะโอ้โหทีนี้ยิ่งตกใจกันใหญ่
ขนลุกเลยอะ ยึดอ่าแบบย้อนคิดไปถึงคืนวันนั้นน่ะ
ว่าเอ๊ะหรือนั่นจะคือดวงวิญญาณของนางสาวกลิ่นเกษร
พยายามมาสื่อสารให้พวกเขารู้ว่าตรงนี้มีคนเสียชีวิตอยู่นะ
เธออยู่ตรงนี้นะ เธอเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ก็มีเหมือนว่ามีผู้หญิงเนี่ยเดินบนผิวน้ำมาเดินบนปลายเบ็ดเดินไปเดินมาเนี่ย
ครับผมก็ไม่แน่ใจผมง่วงหรือเปล่าเพราะมันเป็นเวลาตีหนึ่งตีสองแล้ว
ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยเป็นยังไงครับ

ครับ ลักษณะการเดินคือยังไง

ครับเดินอยู่บนน้ำเหมือนสื่อให้เราเห็นอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เห็นน้องโทรไปบอกว่า

คือตกใจไหมตอนนั้นอะตกใจฮะ

ที่ผมเจอคนเดินไปเดินมา
คือวันนั้นมันรู้สึกว่าวางเวงจัดเลยครับ นั่งกันอยู่สองคนครับ

มีชาวบ้านที่อยู่แถวแถวเนี้ยครับ
บอกว่าจุดนี้มักเกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีรถตกลงไปในคลองบ่อย
นะครับเนื่องจากเป็นเส้นทางค่อนข้างมืด

แล้วก็ไม่มีรั้วกั้นริมคลองด้วยนะครับถือว่าเป็นเส้นทางอันตรายอีกเส้นทางหนึ่ง
ก่อนหน้าที่จะมีคนมาพบศพหนึ่งวันก็มีชาวบ้านเห็นเงาดำของผู้หญิง
เดินขึ้นเดินลงตรงแถวจุดที่พบศพเหมือนกันนะเหมือนกับที่มีคนตกปลาเขาเห็น
ชาวบ้านคนนี้ที่คุยกับเราที่ชื่อว่านางนงนุษย์
ก็บอกว่าคิดว่าเป็นนางกลิ่นนางสาวกลิ่นเกษรเหมือนกันคงอยากมาสื่อสารให้คนเนี่ยนำขึ้นมาจากใต้น้ำ วันที่เราเจอจะๆที่เราเห็นกันเนี่ยเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่เอา
ข้าวพี่จะแบ่งปัน เราก็เอาข้าวเอาน้ำเต้าหู้แล้วก็จุดธูปใช่เออที่เห็นนะบอกว่าอะเนี่ยที่พี่เห็นไปนะพี่มาเลี้ยงนะ มีอะไรก็มีมากกินมากมีน้อยกินน้อยด้วยกันเด้อแล้วก็พูดอย่างนี้ เขาบอกมีคนตายบ่อย แต่เราก็ไม่ได้เอะใจ อย่างของนี้เราไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่เนาะเราเห็นแล้วเก็บไว้ในใจ ปกติที่ตรงนี้มันเคยมีประวัติ
ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกันแล้วฮะคือถ้าจากข้อมูลของญาติของนางสาวกลิ่นเกษร
ขณะนี้นะ เท่าที่พอจะหาหลักฐานได้เนี่ย
ก็คือต้องย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยเขาเคยมีสามี
มีลูกคนหนึ่งตอนหลังก็มาคบหากับเสียเจ้าของโรงปุ๋ยนะครับ
ซึ่งเขาก็เป็นเซลล์ขายปุ๋ยด้วยใช่นอกจากนี้ยังมีร้านสเต็ก
กับร้านเสื้อผ้าชุดไทย นางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยฮะภาพที่ในอดีตที่เคยไปท่องไปเที่ยวเนี่ย
คือแม่บอกว่าคืนสุดท้ายก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้เนี่ย นางสาวกลิ่นเกษรอยู่ที่ร้านสเต็ก
แล้วบอกแม่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะไปหาเสียนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเช้ากลับมา
เดี๋ยวเช้าจะมาเปิดร้านเองแล้วหายไปเลย
ก็คือไม่ได้กลับมาอีกหลายคนก็พุ่งเป้าไปเลยว่ากล้องวงจรปิดมีไหม
ไปดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยสิเผื่อจะได้มีเบาะแสเห็นอะไร
แต่อย่างที่บอกค่ะมันผ่านมานานสามปีแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดคือมันก็ต้องมีการลบแล้วก็บันทึกซ้ำทับกันไปเนี่ย
มันทับถมกันไปจนมันเหลือภาพที่เอามาประกอบสำนวนเนี่ยไม่มาก
แต่ภาพที่ได้คือภาพนี้ค่ะเป็นวินาทีที่รถของนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยขับออกมาจากโรงงาน
ตีสามหกนาทีของเช้ามืดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
ในภาพเนี่ยนะคะก็คือจะมียามคอยกดเปิดปิดประตูให้
แต่ด้วยเวลาเช้ามืดมันมืดมากรถของนางสาวกลิ่นเกษรติดฟิล์มดำ
และไม่ได้ลดกระจกลงมาด้วย มันมองไม่เห็นจริงจริงอะค่ะว่าในนั้นเนี่ย
มีผู้โดยสารนั่งอยู่กี่คนกันแน่ใครเป็นคนขับใครเป็นคนนั่ง
และยิ่งมาเจอกระดูกที่มันเกินออกมาเป็นกระดูกผู้ชาย
กระดูกกระโหลกศีรษะที่มันดูแล้วมันดูใหญ่เกินกว่าของผู้หญิง
ก็เลยทำให้คนคิดไปอีกว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วในรถคันนี้
ณวันนั้นตีสามหกนาทีจะไม่ได้มีแค่นางสาวกลิ่นเกษรคนเดียว
ซึ่งเจ้าหน้าที่รอปภเนี่ยเขาเปิดปิดประตูรั้วของโรงงาน
แต่รถเนี่ยคือเขาไม่ใช่เป็นบริษัทที่ต้องแลกบัตรเข้าออก

ก็เลยไม่รู้ว่าในรถเนี่ยคนขับกี่คนแล้วนางสาวกลิ่นเกษรคือคนขับหรือเปล่า

ถ้าตามภาพวงจรปิดคือตีสาม สิบสองพฤศจิกายน หกนาที

แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้คือช่วงเย็นค่ำ
ก็คือยังเป็นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน

เขาก็พยายามตามหากันแจ้งความหากันก็เงียบไปสามปีอะ
ค่ะก็ภาพสุดท้ายก็คือรถออกจากโรงงานปุ๋ยนี่แหละค่ะ
คือตอนนั้นก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดนะแม่บอกว่าไปขอดูกล้องวงจรปิดจากเสียเจ้าของโรงงานเจ้าของโรงปุ๋ย
เขาก็ให้ดูแหละก็เห็นภาพภาพนี้แหละ เป็นคลิปนะ
แต่เวลามันผ่านมาเนี่ย คนที่ทำคดีตั้งแต่แรกเขาก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะ
ท้องที่ได้แจ้งความเอาไว้เนี่ยนะภาพที่เป็นคลิปเคลื่อนไหวแล้วมันก็หายไปหมดก็เหลือแต่ภาพนิ่งภาพนี้ภาพเดียว
ส่วนกล้องรอบโรงงานจุดอื่นเนี่ยตอนนั้นเลยเมื่อสามปีที่แล้วแม่บอกว่าเสียบอกว่ามันเสียหมด

มันเสียแต่ก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าโรงงานเขามีรอปภเยอะ
อันนี้ฮะอันนี้ก็เป็นปริศนาจิ๊กซอที่มันจะไปต่อได้ถึงวันนี้ที่เจอกระดูกเพิ่มไง อืม
ว่าตกลงแล้วอะจริงแล้วในรถคันนั้นเนี่ย มีใครอยู่บ้าง ซึ่งมันไม่เห็นอีกไงเพราะฟิล์มมันดำมากใช่ไหม ใช่
ก็ต้องไปสืบสวนไปไปงัดไปแงะให้
ในรถยนต์คันนั้นนะครับ แม่บอกว่า คือตอนนี้คุณแม่เขาไม่ได้อยู่ที่สระบุรีนะ
กลับไปหาคุณตาคุณยายที่ชัยนาธนะครับ ตายายของนางสาวกลิ่นเกษรนะ
ตอนนี้อยู่ที่ชายนาฏแม่เขากลับบ้านเขาแหละนะครับ แม่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตกใจนะ
ที่เห็นข่าวว่าผู้เสียชีวิตอาจไม่ได้มีแค่ลูกสาวของตัวเองคนเดียว
แต่ยืนยันว่าตอนออกจากร้านสเต็กในคืนนั้นเมื่อสามปีที่แล้ว
นางสาวกลิ่นเกษรขับรถออกจากร้านไปเพียงคนเดียว
แต่ก่อนไปเนี่ย เสียโรงงานปุ๋ยที่คบหาอยู่กับลูกสาวโทรมาตามหลายรอบ
โทรตามหลายครั้งจนผิดสังเกต
หลังจากออกจากร้านสเต็กไปที่ลูกบอกว่าจะไปหาเสียเนี่ย

ลูกจะไปที่โรงงานนั้นคนเดียวหรือไปเจอใครอีกหรือจะออกไปกับใครอะไรยังไง

แต่ระหว่างทางเนี่ยไม่รู้ว่าไปแวะรับใครหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้ยังไง
อันนี้ตอนนี้ไม่รู้นะคะแต่มั่นใจมากที่โครงกระดูกน่ะเป็นลูกของลูกสาวแน่นอน
นี่แหละฮะตอนนี้ทางคดีต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

แล้วมันก็จะชัดขึ้นในแง่ของทางการเดินไปต่อของคดี